นี้สาวคนนี้เนี่ยมาร้องตำรวจโอ้โห
คือเอาจริงนะเธอซวยซ้ำซวยซ้อนมากเลย
แล้วเรื่องนี้พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วย
คือเธอโดนคนที่เป็นพลเมืองดีตอนแรก
ท้ายที่สุดก็เฉลยมาว่าเป็นคนร้ายจะลวนลามเธอ
ยังไม่พอเธอจะโดนเรื่องข้อหาบุกรุก
ยังไม่พอแล้วเธอพอไปถึงโรงพัก

ทั้งรีดเงิน ทั้งจะลวนลาม อะฮะ โอ้โฮ

ก็เลยร้องเรื่องนี้กับคุณกันจอมพลัง
คุณกันก็อาสาจะช่วยเหลือนะคะ
ดูกันหน่อยละกันเพราะว่าเมื่อวานนี้

พาสาววัยยี่สิบนี้จะเข้าพบบิ๊กโจ๊กนะ
สาววัยยี่สิบนี้เราเรียกว่าคุณเจนแล้วกันพี่บุ๊ค

โอ้โหทำไมเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยอะคะ
คุณเจนคนนี้เนี่ยนะเอาหลักฐานมาร้องกับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
ช่วงเดือนตุลาค่ะที่จังหวัดสระบุรี
น้องเจนเนี่ยจะกลับบ้านตอนกลางคืน
ปรากฏว่าผู้หญิงกลับบ้านกลางคืน
รถเสีย มีพลเมืองดี ครับ
ตอนแรกขอเรียกว่าพลเมืองดีก่อนนะคะ
อาสาบอกว่าเดี๋ยวช่วยเข็นรถให้ครับ

ก็ชวนน้องเจนไปที่บ้านปรากฏพอไปถึงบ้าน
พลเมืองดีไม่ได้ดีแบบนั้นค่ะ
เพราะก็คือคนร้ายนี่แหละจะลวนลามน้องเจน
น้องเจนออกอุบายเลยนะเออหนูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
แล้วหนีออกมาอันนี้คือเป็นประสบการณ์ไม่ดีแรกแล้วนะที่เธอเจอ
จริงซวยสองนะคุณซวยหนึ่งก็คือรถเสียกลางดึก
ซวยสองก็คือเอ้ามาเจอพลเมืองดีแต่จริงแล้วไม่ใช่แล้วนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะพอน้องเจนหนีออกมาปั๊บ
ปีนข้ามรั้วเข้าไปในบ้านอีกหลังหนึ่ง
ฝั่งบ้านหลังนั้นน่ะคือจริงน้องเจนกะจะไปขอความช่วยเหลือ
แต่เจ้าของบ้านหลังนั้นเขาคิดว่าน้องเจนมาบุกรุก

แจ้งความค่ะข้อหาบุกรุก

เรียกฝั่งเจ้าของบ้านที่น้องเจนปีนเข้าไปนะ

ฝั่งเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเอางี้คุณตำรวจขอถอนแจ้งความ
ไม่ดำเนินคดีแล้วกันเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าอ๋อน้องจะปีนมาขอความช่วยเหลือ
ปรากฏตำรวจบอกว่าอ๋อถอนแจ้งความไม่ได้ครับอันนี้เป็นคดีอาญา
แล้วหลังจากนั้นมันเป็นเรื่องระหว่างน้องเจนกับตำรวจ
ที่เป็นพนักงานสอบสวนแล้วแหละเขายื่นเสนอเงื่อนไข
ถ้าเกิดว่าไม่อยากโดนคดีเอาตังค์มาแสนหนึ่งจะได้จบ
ตำรวจจะเคลียร์ให้อย่างนี้เหรอ ใช่น้องเจนไม่มีตังค์
ต่อรองจากแสนเหลือหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นยังไม่พอนะ
ตำรวจพนักงานสอบสวนคนนี้ขอมีมีอะไรกับเจน

กันกับการทำคดีที่น้องโดนอนาจารย์ไง

กับการทำคดีก็เลยมาขออนาจารย์น้องเนี่ยนะ
สืบสวนไปสืบสวนมาเขาก็ชวนคุยประมาณว่าแบบ
มาเป็นเมียน้อยพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะแบบเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใครเป็นคนพูดอ่าตำรวจค่ะ
ยศอะไรจำได้ไหม พันตำรวจโทค่ะ
เขาพูดพูดว่า ถ้าเขาถ้าหนูไปมีอะไรกับเขา
เขาก็จะทำคดีให้หนูก็วินวินทั้งสองฝ่ายค่ะ
จังหวะนั้นนะคะเมียเขาก็อยู่นะคะ

แต่เขาก็ยังมีกลอุบายที่แบบว่าจะคุยกับหนูให้ได้เลย
นี่ไงสิ่งที่สาวยี่สิบอย่างคุณเจนต้องเจอดอม
เสียก่อนเจอพลเมืองดีพลเมืองดีก็จะลวนลามอีก
เข้าบ้านขอความช่วยเหลือเอ้าโดนแจ้งความอีก
ลุกอีกเจอตำรวจอีกหวังว่าจะเป็นที่พึ่งได้เปล่าเลย
มาเรียกตังค์แสนนึง แล้วก็จะลวนลาม โอ้โห แล้วจะลวนลามอีก โอ้ครับ
ทีนี้ค่ะคุณกันจอมพลังบอกว่าหลังจากที่คุณเจนมาร้องเรียนแล้วนะ
สอบถามทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ปรากฏว่าตำรวจยศพันตำรวจโทนายนี้ที่เป็นพนักงานสอบสวน
มันมีการร้องเรียนนะเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์มาแล้ว
สองครั้งนะคะ ใช่ นะฮะ อ้าวซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ผู้การตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีเป็นคนเปิดเผยนะครับ
ว่านายตำรวจที่ก่อเหตุซึ่งยศพันธ์ตำรวจโท
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรธุรการค

แต่ก่อนหน้านี้ระหว่างที่สารวัตรคนนี้
มาช่วยราชการที่สถานีตำรวจภูทรเสาให้
ที่สระบุรีเหมือนกันในตำแหน่งสารวัตรสอบสวน
จากการตรวจสอบพฤติกรรมของสารวัตรคนนี้นะ
เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนค้างเก่าเป็นคดีช่อกงทรัพย์
นี่ไปช่อกงทรัพย์เข้ามานะฮะคณะกรรมการสอบสวน
ข้อเท็จจริงก็สรุปว่ามีความผิดก็เสนอให้ออกจากราชการไปแล้วนะ

ก็ผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงวัยยี่สิบเนี่ยแล้วก็ถูกสารวัตรคนนี้
เรียกเก็บผลประโยชน์นะฮะถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มันก็เลยจะซ้ำซ้อนกันไปอีกตอนนี้ตั้งคณะกรรมการเลย
ใช่ค่ะกรณีนี้อย่างที่บอกไงมีการเรียกเรียกมาสอบปากคำแล้วด้วยนะคะ
แล้วมันมีความคืบหน้าคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เองตอนสักสี่ทุ่มกว่า
มีรายงานออกมาค่ะว่าทางด้านผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล
ก็เซ็นคำสั่งแล้วนะเซ็นคำสั่งให้ตำรวจ
ยศพันตำรวจโทพนักงานสอบสวนคนนั้นน่ะออกจากราชการแล้วนะคะครับ
ก็ได้รับคำสั่งจากทางรองโจ๊กนี่แหละ
บอกว่าต้องดูแลคดีนี้อย่างละเอียดรอบครอบ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
ผู้การจังหวัดบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชากระทำพฤติกรรมแบบนี้
ฝากขอโทษประชาชนที่เกิดเหตุการณ์ด้วยนะ